มากันหน่อยคุณผู้ชมคือเดือดร้อนขาดแคลนแรงงาน
ไม่มีคนไปช่วยตัดอ้อยราคาอ้อยมันก็ตก

ช่วยกำหนดนโยบายช่วยเรื่องของชาวไร่อ้อยหน่อยเถอะ
ให้เขาอยู่ได้ลืมตาอ้าปากได้บ้างนะฮะหลังจากที่รัฐ
ราคาเปิดรับซื้ออ้อยประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประมาณ หกร้อยแปดสิบ บาทต่อตัน
เนื่องจากว่าน้ำตาลในระบบของตลาดทั่วโลกเนี่ยมีมากเกินความต้องการ
และผลผลิตของน้ำตาลในหลายประเทศก็เป็นคู่แข่งของไทยในการส่งออกน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น
ทำให้เกษตรกรเริ่มบ่นแล้วนะครับเริ่มบ่นเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
เนี่ยราคามันต่ำมันต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นต้นทุนก็สูง
นายหลิมสมดีนะฮะเป็นเกษตรกรชามไร่อ้อย
อยู่ที่บ้านนิคมพัฒนาจังหวัดนครราชศรีมาก็บอกว่า
ราคาอ้อยปีนี้ถือว่าลดลงจากปีที่ผ่านมาเยอะเหมือนกัน
เมื่อรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าความหวานและเงินช่วยเหลืออื่นแล้วเนี่ยไม่คุ้มเลย
อีกทั้งพอมาถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็มีปัญหา
แรงงานหาไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เราทราบดีคุณผู้ชม
คือลูกหลานเนี่ยที่เป็นคนรุ่นใหม่ของของครอบครัวที่ที่ทำไร่อ้อยเนี่ยไม่ทำแล้ว
ไม่สารต่อไม่อยากเป็นชาวไร่อ้อย

ก็สุดท้ายก็ต้องไปจ้างเนี่ยรถตัดอ้อยมาตัด
แล้วพอจ้างรถมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น

คำนวณเรื่องของรายรับรายจ่ายแล้ว
โอ้โหกำไรมันยากอยู่

เอาไปฟังเสียงของชาวไร่อ้อยกันหน่อยนะครับ
ยากเลยนี่คือตะโกน ที่รุ่นใหม่ๆเขาก็เขา ไอ้นั่นมันเขาโรงงานหมด มีแต่รุ่น นี่แหละรุ่นห้าสิบหกสิบขึ้นไป อยู่อยู่อยู่อยู่ในสวนอยู่นี่ รุ่นใหม่ๆเขามีเขาบริษัทหมดแล้วอยากให้ช่วยราคา สูงกว่านี้แล้ว ที่ไหน
บอกว่าไม่เหลือ

ต้องไปจ้างคนมาตอนนี้หกร้อยแปดสิบบาทต่อตัน

จะได้พอลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับ
นายหลินยังบอกว่าอยากฝากไปถึงผู้ที่จะมาเป็นรัฐบาลชุดใหม่

ควรจะมีนโยบายในการแก้ปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืน
เพื่อให้เกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้รวมไปถึงลดต้นทุนค่าปุ๋ยให้หน่อย
ค่ายาปราบศัตรูพืชให้หน่อยและแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งน้ำที่ใช้ทำการเกษตร
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันทิ้งช่วงไม่ตกต้องตามฤดูกาลผลผลิตก็น้อยกว่าเดิมนะ
ก็เป็นความทุกข์ยากของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ
ก็ถามคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรแล้วกันหลายคนตื่นเช้า
ตอนนี้เรื่องของสินค้าเกษตรที่คุณผู้ชมทำอยู่มันมีปัญหาอะไรบ้างนอกเหนือจากอ้อย
อยากให้รัฐบาลช่วยเหลืออย่างไรส่งไลน์มาคุยกันหน่อยเราอยากได้ข้อมูลหน่อย
ใช่ค่ะจะได้ ช่วยกันรายงาน ออกไปนะคะนะครับ นะฮะอืม